ในขณะที่ครอบครัวสหวงต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักอย่างคุณปอทฤษฎีไปค่ะ
หลายคนนั้นก็เป็นห่วงบุคคลที่ยังอยู่อย่างภรรยาสาวคุณโบแวนด้า
ล่าสุดนะคะมีความเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมของเธอ
ถ้าใครหลายคนได้อ่านแล้วก็น้ำตาไหลไปตามๆกันค่ะ
เมื่อช่วงเวลาราวตีหนึ่งเศษคืนที่ผ่านมา
โบแวนด้าภรรยาของพระเอกหนุ่มปอทฤษฎี
ได้โพสต์รูปถ่ายของสามีกับลูกสาวตัวน้อยน้องมะลิ
เด็กหญิงพาขวัญสหวงขึ้นอินสตาแกรม
พร้อมข้อความสุดกินใจที่ถ่ายทอดความรู้สึกของตัวเอง
และพูดแทนความรู้สึกของน้องมะลิลูกสาว
ส่งถึงพระเอกผู้ล่วงลับว่า
พ่อปอจ๋าฟังมะลิพูดนะ
มะลิกับแม่โบรักพ่อปอจ๋าจนสุดหัวใจ
ถึงวันนี้พ่อไม่ได้อยู่กับมะลิกับแม่โบ
แต่พ่อปอจ๋าจะอยู่ในหัวใจทั้งสองดวงนี้ตลอดไป
ขอบคุณพ่อปอจ๋าที่สู้จนถึงที่สุด
ขอบคุณพ่อปอจ๋าที่สู้เพื่อซื้อเวลาให้แม่โบได้เข้มแข็งพอ
ที่พร้อมจะทำหน้าที่แทนพ่อจ๋า

พ่อปอจ๋าพ่อปอทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว
ปอเหนื่อยและสู้มามากพอแล้ว

หลับให้สบายนะพ่อรักพ่อปอนะคะ
ซึ่งหลังจากสาวโบโพสต์รูปข้อความนี้
ก็มีแฟนคลับเข้าไปกดไลค์ให้กำลังใจ
พร้อมกับแสดงความชื่นชมในความเข้มแข็งของสาวโบ
พร้อมจะทำหน้าที่เป็นเสาหลักให้กับน้องมะลิแทนพ่อปอกันเป็นจำนวนมากค่ะ
ขณะที่อีกหนึ่งคนบันเทิงที่มีความสนิทสนมกับพระเอกผู้ล่วงลับ
อย่างนักแสดงแล้วก็พิธีกรสาวบุ๋มปนัดดา
ก็ได้โพสต์รูปขณะที่โบแวนด้าอุ้มน้องมะลิ
ลูกสาวตัวน้อยกลับพ่อปอเป็นครั้งสุดท้าย
พร้อมขึ้นข้อความบรรยายใต้ภาพว่ากราบพ่อจ๋าเป็นครั้งสุดท้าย
แถมยังชูมือบอกพ่อปอว่าสู้ทำให้กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่จริง
แม่โบเข้มแข็งมากบอกพ่อปอรูปหน้ารูปผมแล้วพูดว่า
ไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อไปแล้วนะหลับให้สบายนะคะ
พ่อปอต้องสู้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน
ก่อนที่บุ๋มจะโพสต์ต่อค่ะว่าขอกำลังใจให้ครอบครัวสหวง
จะอยู่ในใจของพวกเราตลอดไป
ทางด้านศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาติไทยก็ร่วมโพสต์ เฟซบุ๊ก
แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวสหวงในการจากไปของพระเอกหนุ่มค่ะ
พร้อมทั้งชี้แจงเรื่องการบริจาคอวัยวะว่า
ปไม่สามารถนำอวัยวะไปปลูกถ่ายให้แก่ผู้ป่วยอื่นตามเจตนารมณ์ได้
เนื่องจากพระเอกหนุ่มผู้ล่วงลับนั้นไม่ได้เสียชีวิตจากการสมองตาย
ซึ่งเป็นภาวะเดียวที่สามารถนำอวัยวะไปช่วยเหลือผู้อื่นได้
ทั้งนี้ค่ะยังขอกุศลผลบุญที่ปอได้แสดงเจตนารมณ์เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น
ทรงเป็นส่งผลอานิสงส์นะคะบันดาลให้ประสบความเกษมสุขในสัมปรายภพด้วยค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวสหวงนะคะ คนที่อยู่ก็ต้องสู้กันต่อไปค่ะขอ